เรื่องของการระบาดของโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะครับ
การลักลอบเรื่องของบ่อนการพนัน
รวมถึงแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายและเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ที่จังหวัดตากมีการควบคุมตัวแรงงานต่างด้าว
ที่หลบหนีเข้ามาในบ้านเราได้อีกแล้วคุณ
ทีนี้ก็ต้องส่งตรวจแล้วฮะเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
โดยทหารชุดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังนเรสวน
ส่วนที่กำลังฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด

วางกำลังในป่าแล้วก็ท่าข้ามธรรมชาติที่สุ่มเสี่ยง
ตลอดแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ซึ่งมีพื้นที่ติดกับชายแดนเมียนมานะครับ
บ้านแม่โกนเกณฑ์ใหม่ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอด
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาระหว่างที่กำลังเจ้าหน้าที่ชุดซุ่มเฝ้าระวัง
อำพรางตัวอยู่ในป่าใกล้กับไร่ข้าวโพดนะคุณนะ
ซึ่งห่างจากแนวชายแดนไทยเมียนมาไปไม่มากนัก
ก็ใช้กล้องส่องทางไกลระบบอินฟาเรดไงคุณ
ตรวจจับความเคลื่อนไหวยามกลางคืนนะครับ
ไปพบฮะพบแสงไฟจากรถยนต์กระบะไม่ทราบฝ่าย
ขับออกมาจากแนวชายแดนผ่านทะลุเส้นทางป่าข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดเข้ามาขับมาด้วยความเร็วนะ
เจ้าหน้าที่ล่ะครับพุ่งตัวออกไปเลยคุณ
ส่งสัญญาณให้รถหยุดพร้อมกับจู่โจมแสดงตัว
ขอเข้าตรวจค้นทันที ก็เพราะว่าเป็นรถกระบะโตโยต้านะครับ
หลังกระบะรถเนี่ยคุณพบกระเป๋าเดินทางหลายใบ
ภายในรถพบตัวของนายบุรินอายุห้าสิบปีเป็นคนขับ
และพบผู้โดยสารซ่อนตัวภายในรถยนต์คันนี้
นะฮะรถกระบะคันนี้สินะอีกสามราย
เป็นชายสัญชาติมาเลเซียหนึ่งราย ชายสัญชาติสิงคโปร์หนึ่งราย
แล้วก็เป็นผู้หญิงไทยซึ่งเป็นผู้ติดตามอีกหนึ่งราย
เจ้าหน้าที่ก็เชิญตัวลงมาจากรถแล้วฮะเพื่อตรวจสอบ
แล้วก็ส่งทีมทหารที่สวมชุดป้องกันเข้าตรวจสอบ
วัดอุณหภูมิบุคคลทั้งสี่ทันทีนะครับ
เรื่องต้นทั้งสี่รายไม่พบว่ามีอุณหภูมิร่างกายผิดปกติ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปสอบสวนพร้อมควบคุมตัวไปตรวจ
หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแม่สอด
ทั้งหมดก็มีผลตรวจเป็นลบนะฮะในการตรวจครั้งแรกเนี่ยนะครับ
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังต่อกักตัวต่อส่งตัวทั้งหมดไป
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นก็ทราบว่าชายคนต่างด้าวทั้งสองรายนะฮะ
ซึ่งเป็นชายสัญชาติมาเลเซียหนึ่งรายชายสัญชาติสิงคโปร์อีกหนึ่งราย
แล้วก็หญิงไทยอีกหนึ่งรายนี้นะครับได้ข้ามแนวชายแดนจังหวัดตาก
เพื่อที่จะมุ่งเป้าไปทำงานที่ประเทศในพื้นที่ประเทศเมียนมา
ในนิคมอาณาจักรชาวจีนที่กำลังก่อสร้างเป็นทั้งบ่อนกาซิโน
แล้วก็บ้านพักขนาดใหญ่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้ทางฝั่งเมียนมาเองโควิดก็ระบาดเหมือนกันนะครับ
ก็เลยต้องกลับมาครับต้องกลับมาบ้านเราต้องกลับมาที่ประเทศไทยก่อนนะครับ
เลยติดต่อคนขับรถเนี่ยแหละฮะให้มารับติดต่อนายบุรินเนี่ย
ให้มารับตัวที่ท่าข้ามธรรมชาติแห่งนี้เพื่อจะเข้าไปส่งในตัวเมืองแม่สอด
ให้มารับในช่วงเวลากลางคืนแอบลักลอบเข้าเมืองมา
เพราะว่าเข้าเมียนมาไม่ได้ก็ต้องกลับมาบ้านเรามาไทยนะครับ
แต่ก็ถูกชุดเจ้าหน้าที่ซุ่มเฝ้าระวังตามแนวชายแดน
อำเภอแม่สอดสกัดจับตัวเอาไว้ได้นะครับ
เรื่องของสถานการณ์โควิดในจังหวัดต่างๆหน่อย

ค่ะที่อยุธยาเนี่ยนะคะสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าได้รับรายงานจากโรงพยาบาลบางปะอิน
ว่าตรวจพบผู้ป่วยที่ติดโควิดสิบเก้าอีกหกรายนะ
แล้วถามว่าหกรายที่พบนั่นน่ะเชื่อมโยงจากไหน
มาจากบ่อนไก่คุณ เออแล้วในจำนวนหกรายเนี้ยมีผู้ป่วยเป็นเด็กชายอะ บ่อนไก่ฮะ

ทางอายุทยาเขาก็ออกไทม์ไลน์มาแล้วนะฮะว่าไปสนามชนไก่ที่ไหน
สนามชนไก่ชนเรืองชัยที่ตำบลตลาดเกลียบอำเภอบางปะอินเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผู้ป่วยเกือบทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่องของบ่อนทั้งนั้นเลยนะครับ
ไปดูที่ชนบุรีกันบ้างนะครับที่เกาะศรีชังนะฮะ
ภายหลังจากที่มีการออกประกาศในพื้นที่นี้
คือชนบุรีถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนอะ
เข้มงวดเข้มข้นเนี่ยเนาะ เออนะครับก็มีการประกาศเรื่องของการสอดส่องดูแล ใช่ค่ะ
เรื่องการเดินทางไปมาท่องเที่ยวเกาะศรีชังตั้งแต่วันที่หกมกราคมจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมนะครับ
เขาสั่งปิดเลยนะคุณนะงดการเดินทางไปเกาะศรีชังเลยหรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้ไปสำรวจบรรยากาศที่บริเวณท่าเทียบเรือเกาะลอย
ซึ่งเป็นจุดให้บริการเรือข้ามฟากไปยังเกาะศรีชังแน่นอนไม่มีคนเดินทาง
ก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงาจะมีแค่ชาวบ้านที่อาศัยบนเกาะศรีชัง
แล้วก็ต้องเดินทางไปมาข้ามเกาะมาประกอบอาชีพฝั่งศรีราชาแล้วก็เดินทางกลับเกาะสีชังเท่านั้นนะครับ
ในการใช้บริการเรือโดยสารข้ามฟากก็มีเจ้าหน้าที่ในการช่วยกันคัดกรองแล้วฮะ
ตรวจวัดไข้แล้วก็ให้ล้างเจลแอลกอฮอล์
แล้วก็ต้องตรวจสอบเอกสารที่จำเป็นของผู้ที่ต้องการเดินทางจริงเท่านั้นนะครับ
ขณะที่ร้านรวงต่างบนเกาะศรีชังก็เร่งสั่งสินค้า
ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้จากฝั่งอำเภอศรีราชาไปกักไว้ที่เกาะศรีชังเหมือนกันคุณ

ร้านค้าเขาก็เตรียมสำรองไว้ให้กับคนที่อาศัยอยู่ที่เกาะศรีชัง
เพื่อให้ชาวบ้านมีเพียงพอต่อความต้องการนะครับ
ส่วนนายอัศยุทธ์แทร่กังคนขับรถสำล้อรับจ้าง
บอกว่าหลังมีประกาศปิดเกาะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับพี่

ก่อนหน้านี้ได้วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
แต่วันนี้บางวันนะคุณก็มีเงินจากชาวบ้านนั่นแหละฮะ
ชาวบ้านที่ยังใช้รถอยู่ก็ได้วันละหกสิบบาท
ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันรู้สึกเครียดมาก